ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ

คนขับเป็นนุ่มนักดนตรีเลิกงาน

เขาอ้างกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ครับว่า
ก้มลงไปเก็บโทรศัพท์ที่หล่นภายในรถนี่แหละ

แล้วก็ไปชนร้านขายลูกชิ้นปิ้งข้างทาง
รถของเขาลากร่างของแม่ค้าไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
แม่ค้าในอาการสาหัสเลยนะครับ

ช่วงเวลาสักประมาณตีสองของเมื่อคืนนี้

นางสำเนียงรัตนวันอายุสี่สิบปี

ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะถูกรถชน
สภาพนอนหายใจอ่อนแรงขาซ้ายหักผิดรูปศีรษะแตก

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัชธานีนะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ

ใช่ค่ะ ซึ่งร้อยเวรก็ได้รับแจ้งนะคะว่าเสียชีวิตเมื่อเช้านี้เลยตอนแปดโมง ใกล้
โดยสภาพที่เกิดเหตุนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

สบศจจสองเก้าสามเจ็ด กรุงเทพมหานคร
สภาพหน้ารถพังยับเยินชนอัดติดเสาไฟฟ้า

ซึ่งมีนายนัฐกรอินเพชรแท้อายุ สามสิบแปด ปีเป็นผู้ขับรถ

และก่อนถึงจุดเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ เมตร
ก็พบรถเข็นขายลูกชิ้นพลิกเทกระจาด
ตู้กระจกนั้นแตกเสียหายลูกชิ้นกระจายเต็มพื้น
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อภายในซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบเก้า

ก็เหตุการณ์อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเกิดขึ้นช่วงตีสองเมื่อคืนนี้
จากการสอบสวนนายนัฐกรคนขับรถเก๋ง
ให้การนะครับว่าเขามีอาชีพเป็นนักดนตรี
แล้วก็เพิ่งจะเลิกงานที่ร้านอาหารย่านกรุงเทพกรีธา
ก่อนเกิดเหตุได้แวะหาเพื่อนในซอยดังกล่าว

และกำลังจะขับรถกลับบ้านพักย่านวัชรพล

เขากำลังก้มหยิบโทรศัพท์มือถือ
วินาทีนั้นนะครับรถมันเสียหลัก
แล้วมันไปเฉียวชนกับรถเข็นขายลูกชิ้น
ที่จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอีกทีนะครับ
ด้านของร้อยตำรวจเอกวิทยาคงทอง
รองสารวัตรสอบสวนสนโคครามเปิดเผยนะครับว่า
เรื่องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ขับขี่รถเก๋ง

ซึ่งต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
หลังจากนี้จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อ

ส่วนคนขับจะมีอาการเมาสุราหรือไม่นั้น
ก็ต้องส่งตัวไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลในเลือดนะครับ

ก็จะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ตอนนี้เมื่อแม่ค้าขายลูกชิ้นลูกชิ้น
คือนางสำเนียงรัตนวันนั้นเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับ

แล้วก็ตอนนี้คนขับ

ถือว่าไม่เกินแต่ตอนนี้ตัวผู้ต้องหาก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน